คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ
แหมรถเก๋งไปทิ้มท้ายรถจักรยานยนต์ที่เขาจอดอยู่
แล้วคุณผู้ชมดูนะสุดท้ายให้ดูเลยนะ
ดูเลยนะว่ารถเก๋งมีพฤติกรรมอย่างไร
ไปดูคลิปกันนะฮะ

นี่แหละครับชนแล้วยังไงครับคุณ
ชนและหนีจ้าดูสิ
เพื่อเอารถจักรยานยนต์ออกให้ได้จากกระโปรงหน้า
และสุดท้ายก็เบี่ยงขวาหลบหนีไปทันที

แล้วก็เป็นคลิปที่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีนะคุณนะ
มีคนเห็นเหตุการณ์จำนวนมากแล้วก็ถ่ายไว้
โดยเฉพาะเลขทะเบียนเห็นชัดเจนเลย

เพราะว่ามีผลทางคดีด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เดือดเลย
ประนามคนขับรถที่แบบโอ้โหทำไมจิตใจทำด้วยอะไร
ไม่มีความรับผิดชอบเลยก็เห็นอยู่
ว่าขับรถแล้วก็ไปชนไปทิ่มท้ายรถจักรยานยนต์เขา

เพราะเชื่อว่าหม้อน้ำน่าจะแตก
บางคนบอกโอ้โหไปคงได้สักห้าโลเนี่ย
หนีแบบนี้โอ้โหประกันไม่จ่ายนะอะไรแบบนี้นะฮะ

คนที่เอามาโพสต์ไว้ก็บอกว่าช่วยกันหน่อย

ใครมีภาพจากกล้องหน้ารถใครมีภาพวงจรปิด

เพราะไม่รู้ว่าเมาแล้วขับหรือไม่นะ